รายงานเรื่องของอุปสรรคแล้วก็ปฏิบัติการในเรื่องของการเจาะผนังถ้ำเจาะโพรงถ้ำด้านบนแล้ว
ดูเรื่องของการดำน้ำข้างในถ้ำกันบ้างนะคะ
คนบันเทิงอย่างคุณเอ๋นารินทรณบางช้างเนี่ยก็ยังคงปักหลักอยู่ที่นั่น
ในฐานะพลเรือในการที่จะสนับสนุนปฏิบัติการของหน่วยซิลอย่างขมักเขม่นนะคะ
มีการนำนักดำน้ำลุยในพื้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนในจังหวัดเชียงรายมาหลายวันแล้ว
เป็นอุปกรณ์สำหรับแบกถังออกซิเจนแบบพิเศษจำนวน สิบ ตัว

ซึ่งมันอำนวยความสะดวกให้นักดำน้ำทำงานได้เร็วมากขึ้น
เรื่องนี้ไทยรัฐทีวีได้ต่อสายตรงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับคุณเอ๋นรินทร์ด้วยค่ะ
ณตอนนี้สิ่งที่ต้องการที่สุดที่จะเอามาให้ทางทีมซิลนะคะ
โดยที่มือทั้งสองข้างเป็นอิสระ มันจะแขวนไปเลยและสองมือของนักดำน้ำก็จะเป็นอิสระ
พอไปถึงที่ที่แคบเนี่ยเขาก็จะปลดทีละแท้งวางปลดปลดปลดดันดันดันดัน
แล้วเขาก็เอาตัวเขารอดไปแล้วเขาก็ไปเกี่ยวใหม่
ด้วยความที่วันนี้มันมีโอกาสดีกว่าทุกวัน
ซื้อให้เดี๋ยวนี้สิบตัวโอเค สั่งบินมาเนี่ยเราก็จะแบบว่าพุ่งออกไปรับมา อืม
หรือแบบพี่ก็จะแบบลองดูทุกวิธีทางให้มาเร็วที่สุด
คุณเอ๋นรินทรณบางช้างเนี่ยเป็นร็อกเกอร์สาวชื่อดังนะ

มีเพลงดังเยอะที่ท่านฟังการส่งกำลังใจจากผู้คนหลากหลายวงการ
ที่เรามีให้ฟังช่วง เวลาจะออกเบรกโฆษณาอะไรของไทยรัฐนิวโชว์หรือว่าหลายรายการเนี่ย
อย่างไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยท่านจะได้ยินเสียงเพลงเพื่อนไม่เคยทิ้งกัน

อันนี้คือผลงานเพลงของคุณเอ๋
ในครั้งนี้เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือคุณเอ๋นรินทรบอกว่า
เขามีพี่ชายที่อยู่ในทีมของ
นักกู้ภัยใต้น้ำ ค่ะ
ไปทำงานมาทั่วโลกแล้วตอนซึนามิที่ไทยเนี่ย
ก็เอาชุดดำน้ำชุดประดาน้ำที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยมาก
ลงไปช่วยดำหาค้นศพกู้ศพอะไรขึ้นมา
พอทราบข่าวว่าสิบสามชีวิตไปติดอยู่ที่ถ้ำหลวง
คุณน้ำนางนอนแล้วเป็นถ้ำที่มีน้ำท่วมสูงแบบยากมากอะ
หน่วยซิลลงไปพื้นที่ก็เจออุปสรรคต่างนานา
โดยเฉพาะเรื่องของถังออกซิเจนเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย ค่ะ
ทีมนี้เขามีมีหลายอย่างนะ
ออกซิเจนแบบไม่ต้องแบกหลังเป็นลากสายพ่วงกับตัว
ก็มีหน้ากากที่สามารถถ้าเจอเด็กสวมปุ๊บ
คือไม่ต้องไปฝึกดำนงดำน้ำอะไรกัน อะคือเป็น full face mask ก็คือสวมไปทั้งหน้าแล้วก็หายใจทางจมูกได้ตามปกติเลย มี ทีมเนี้ยเขามี เขา
ทีมนี้ไปให้ ก็ไปอยู่หลายวันจนกระทั่งวันนี้
ได้ปฏิบัติภารกิจลงพื้นที่กับหน่วยซิลเป็นครั้งแรก
เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาเจออุปสรรคก็คือเรื่องของ
น้ำท่วมขังในถ้ำที่มันเอ่อล้นแล้วสูบไม่ออก

คุณเอ๋เองก็พูดเป็นเสียงเดียวกับเจ้าหน้าที่
ว่าก็เจอสภาพกดดันเยอะเหมือนกัน
สำคัญที่สุดและอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดก็คือ
เรื่องของสภาพอากาศแล้วก็ฟ้าฝนเนี่ยแหละค่ะ กดดันที่สุดคือเรื่องฝนค่ะ แต่วันนี้เป็นวันแรกที่ ฟ้าเปิดที่สุดค่ะ เมื่อกี้พี่เอ๋เพิ่งโพสต์ไปว่าฝนตกอีกแล้ว แต่ว่าประมาณสิบนาทีหยุดละ วันนี้ทางทางซิลก็จึง สะดวกในการดำได้มากขึ้น ทุกคนก็เลยถล่มช่วยกัน
ได้ฉะนั้นก็ภาวนาว่าอย่าให้ฝนตกอีกเพราะนั่นคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของเราอะค่ะพี่เชื่อว่าตอนนี้คนไทยทั้งประเทศนะคะส่งกำลังใจช่วยน้องๆแล้วก็ทีมงานทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าหมดหวังนะคะ
ทุกวินาทีมีหวังคือพวกเราทีมงานทุกคน

หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็จะทำจนสุดชีวิต
สำหรับใครนะคะที่อยากจะส่งอุปกรณ์ดำน้ำ
ก็สามารถติดต่อไปตรงนั้นเลยเพราะว่าทีมเนี่ยพร้อมรับบริจาคอุปกรณ์ชิ้นนี้อย่างเร่งด่วนส่งทางไหนก็ได้ค่ะ